คุณแซนได้รับเกียรติเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยนะ หลังจากปอกับโรเบิร์ตให้การรับคำสารภาพ
รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากปกับโรเบิร์ตให้คำสารภาพเนี่ยครับ
รู้สึกว่าจะเป็นจำเลยที่เท่าไหร่ก็เป็นจำเลยเหมือนกันก็เลยไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะคะ

คุณแซนไม่ได้คุยกับปอสและโรเบิร์ตเลยใช่ไหมว่าเขาจะให้คำสารภาพเนี่ย
ก็มีคุยคุยบ้างค่ะแต่ก็ไม่บ่อยแล้วก็ก็มีคุยเรื่องนี้ปรึกษาอะไรกันแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเร็วขนาดนี้
เร็วไปไหมที่สารภาพหมดเลยอย่างนี้ค่ะ
พอรับคำสารภาพภาระตกมาที่จำเลยที่เหลือหลังจากเขาสองคนนี่นะ โกรธไหม อื
ฉันไม่คิดว่าเป็นภาระนะคะฉันคิดว่าเป็นข้อดีซะอีก
เพราะว่าก็มีคนประมาทแล้วอะนะคะเพราะพวกเราที่เหลือก็เป็นผู้โดยสาร
ใช่ก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้องโกรธค่ะ
แซนเคยตัดเพาะไว้ว่าตอนไปเป็นผู้โดยสารขากลับมาเป็นจำเลยเลย
ทำไมถึงสื่อสารอย่างนี้มีความประสงค์หรือว่าเจตนาจะสื่อสารถึงใครฮะ
สื่อสารถึงทุกๆคนทุกๆหน่วยงานนะคะ
เพราะว่าฉันไม่คิดว่ามันยุติธรรมกับการที่ฉันได้รับสถานะนี้นะคะ
จากการที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วอยู่ดีๆฉันได้สถานะจำเลยมา

ไม่ได้เป็นแผนการอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้ต้องหา
หรือว่าเป็นแผนการของคุณแม่ที่จะให้รับคำสารภาพหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย

ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของแต่ละคนที่คิดว่าดีที่สุดต่อเขาแล้ว
ก็เป็นอิสระในการตัดสินใจของกันและกัน

ปอกับโรเบิร์ตแล้วก็แซนแล้วก็พวกที่เหลือ

มันมีกรณีที่เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ
หลังจากสองคนนี้ให้รับคำสารภาพแล้วปอกับโรเบิร์ต
คุณแม่ก็บอกว่ามีหลักฐานเสียงในที่เกิดเหตุในกล้องติดหน้ารถ
คือไม่ไม่มันไม่มีอะไรที่ฉันจะกังวลอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
จะมาอีกกี่ร้อยหลักฐานก็มาได้เลยค่ะ
เพราะว่าฉันมั่นใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องที่ฉันได้เล่าไปตั้งแต่ตอนแรกที่เกิดเหตุ

กลัวที่ว่าจะไม่มีหลักฐานนี่แหละค่ะเพราะว่าจะไม่มีอะไรพิสูจน์แล้วเราบริสุทธิ์ อืม
ใน keyword ของของเวลาคุณแม่เขาบอกมีหลักฐานใหม่ก็คือมันมีเสียงพร้อมกับเรียกค่าเสียหายเพิ่มขึ้น
นะฮะสำหรับเราได้รับผลกระทบไหมตกใจไหมครับ?
ไม่ตกใจค่ะฉันคิดว่าฉันคุย
ส่งหัวหน้าหมู่บ้านไปคุยแล้วก็ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยกับคุณแม่ไปไปแล้ว
นะคะที่คุณแม่เซ็นครั้งแรกค่ะ
อันนั้นคุณแม่ก็ได้ใช้สิทธิ์ของคุณแม่โดยสุจริต แล้ว
แล้วตอนนี้คุณแม่ใช้สิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้คะ
เขาบอกเขามีหลักฐานใหม่แล้วจะเป็นโจทย์ร่วมพร้อมกับอายการ
แล้วก็ส่งฟ้องหลักฐานใหม่กับผู้ต้องหาที่เหลือโดยมีแซนเป็นเป็นจำเลยที่หนึ่งนะ

ไม่เกินคาดนะคะพูดตรงๆก็คือ ว่าก็ก็มีคิดไว้อยู่แล้วอืม

แล้วทนายก่อนหน้าสองสามคนเนี่ยทำไมเขาไม่มีหลักฐานเรื่องกล้องหน้ารถ
ทำไมเขาถึงไม่มีเสียงของกล้องหน้ารถก่อนหน้านี้
คุณสันเชื่อหรือไม่อย่างไรว่ามันมีเสียงของกล้องติดหน้ารถหลังเหตุการณ์จริงๆ
ในเรื่องหลักฐานพวกนี้เนี่ยซันไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องโฟกัสกันเลย
เพราะว่า อย่างตอนบังแจ๊กอย่างนี้
ก็มีหลักฐานอะไรเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันล่าช้า
เพราะว่าจากบุคคล นอกเรื่องคนบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องนี้ค่ะ
ที่เขามาพยายามหาประโยชน์จากคดีนี้

ถ้ามันสำคัญจริงตำรวจเขาก็คงเก็บไว้แล้ว
เขาก็คงได้ใช้ส่งฟ้องไปแล้วล่ะค่ะ
ถามเพื่อเป็นการยืนยันหลักฐานด้วยความรักนะครับ
แซนยืนยันเสมอตั้งแต่ออกรายการรายการโหนกระแสนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับแตงโมไปฉี่อยู่ท้ายเรือ

ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องโกหกเลยค่ะ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังคร่าวหน่อยครับว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ว่ามันละเอียดอ่อนถ้าเกิดฉันเล่าเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวฉันอาจจะได้ข้อหาเพิ่ม อืม
ฉันฉันว่าตรงนี้ไม่ฉันขออนุญาตไม่เล่าแล้ว
ก็ยืนยันว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่เราเห็นแบบที่เราเล่าตั้งแต่วันแรก

ฉันอยากให้เขาลองทบทวน
คิดด้วยเหตุและผล

พี่ซันเป็นบุคลิกแบบนี้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เอ๊ะ แซนจะโกหกทำไม ครับ

คนบนเรือมีเหตุผลอะไรจะต้องโกหก

แต่ว่ามันก็ป้องกันไม่ได้มันถึงเรียกว่าอุบัติเหตุ
ใช่ไหมคะ เขาฟ้อง สี่สิบ ล้าน เขา
เขาฟ้องท่านสี่สิบล้านแปดแสนบาท

ล้านแปดแสนบาทถ้วนเท่ากันค่ะ

ฉันก็ไม่มีเงิน สี่สิบล้านแปดแสนบาทตรงนั้นจะให้เขาหรอกค่ะ
ฉันก็เลยจะต้องเอาเงินจากเขามาก่อนแล้วกันนะ
ไม่กลัวหรอกครับเขาบอกว่ามันมีเสียงในคลิป
แล้วเสียงในคลิปมีคนสนทนาหลังเหตุการณ์
เอาไว้ว่าไม่มีคนอยู่ท้ายเรือ
ไม่มีคนปัสสาวะท้ายเรือ
แตงโมอยู่หัวเรือทุกคนอยู่หัวเรือ

ตามข่าวนะครับเราเราพูดเพื่อให้เหตุผลมันออกนะ

แซนไม่เชื่อแล้วเพราะว่าแซนอยู่บนเรือ
แล้วซันรู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นบนเรือ
ครับ แล้วทุกอย่างที่ซันพูดไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นฉันถึงบอกว่าเอาออกมาเถอะค่ะ
จะมีอีกกี่ร้อยหลักฐานช่วยให้เอาออกมาให้หมดเลย ค่ะ

และเงินที่ได้จาก สี่สิบจุดแปด ล้านถ้าชนะคุณชาญจะเอาไปทำอะไรฮะ?
เอาไปทำบุญให้กับเอ่อเด็กด้อยโอกาสมีปัญหาทางสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมไม่พูดเพราะเขาบอกแซนสวยแซนน่ารักแซนพูดเพราะ
แล้วตอนที่ไกล่เกลี่ยกันแซนก็เอาต้มหู ต้มหูมุกมาให้เขาครึ่งแสนเลยนะ

แล้วทำไมไม่มีบทสนทนาเหล่านี้เหมือนปอกับโรเบิร์ตบ้างครับสำหรับแซนนะ

ที่รักที่ปรณีประนอมอยากได้อะไรที่คุณแม่อยากได้เราก็ให้
ตามเขาเรียกร้องเพราะเขาเสียหายอะไรอย่างนี้ครับ
ก็หัวหน้าหมู่บ้านเราคุยแล้วตกลงไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ

ค่ะตามสิทธิ์ของคุณแม่ก็ทุกอย่างก็จบไปแล้วตั้งแต่วันนั้นที่เขาคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านของพวกเราค่ะ
สี่สิบ ล้านถามด้วยความรักความเคารพนะแซนก็มีตังค์ทำไมไม่ให้เขาไปล่ะ
บอกตรงเลยนะคะว่าฉันก็ไม่ได้มีตังค์แต่ถึงฉันมีเนี่ยฉันก็คง ไม่ได้จะจำเป็นจะต้องจ่ายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นไหมคะ
เพราะฉันไม่ผิดฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วหัวหน้าหมู่บ้านก็เคลียร์ไปแล้วจบไปแล้ว

ใช้สิทธิ์โดยชอบธรรมในการเรียกสินไหมเรียบร้อยแล้ว จะมาใช้สิทธิ์ตามอำเภอใจกับฉันอีกฉันคิดว่าไม่ถูก
วันนี้ยังจำภาพเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมวันที่สูญเสียวันที่เราวนเรือหากันเต็มไปหมด
ลืมไม่ได้หรอกค่ะ จำได้ทุกจำได้ทุกอย่างเลยค่ะ

ตกใจค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

เราเข้าใจนะว่าตอนนั้นคุณออกมาด่าเราแล้วมีชื่อเสียง

จากสิ่งที่คุณไปชี้นำสังคมในสิ่งที่
คุณไม่รู้ข้อเท็จจริงเลย
ตกใจว่าคนเราเขา

ตกใจว่าเขาหาแสงกันวิธีนี้เหรอ

โปรดติดตามตอนต่อไป